แล้วก็ติดแฮชแท็กหมามะเร็งในเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วย

แต่ตอนนี้มันกลายเป็นประเด็นว่า

ก่อตั้งเพจเอาใช้ชีวิตหรูหรา
ขับรถหรูเป็นเจ้าของธุรกิจ

ขอยุติเดินต่อไม่ไหวแล้ว

ทั้งที่มีคนบริจาคเงินเข้าไปให้เรื่อย
เขาก็เลยถามคุณจะยุติได้ไง

คือคุณดิวคือคุณดิวอริสลาดารา
เพราะว่าคุณดิวโอนตังไปช่วย
เอาจริงนะตอนแรกเลยคุณดิวก็ไม่รู้หรอก

นะเออนั่นสิฮะแล้วเพจอยู่จะมาปิด

คือเรื่องนี้จากเพจหมามะเร็ง
เขาโพสต์คลิปเจ้าทอมมี่ขาขาด

แล้วก็แปะเลขบัญชีคนก็ไปบริจาค

ที่โดนรถชนไงแล้วหลังจากนั้น
ก็มีการโพสต์ออกมาอีกในวันเดียวกันเลยนะ

เพราะว่ามันไม่มีคนบริจาคไปต่อไม่ไหว

ไม่ต่ำกว่าห้าแสนวิกฤตแล้ว

แล้วเนี่ยคุณพอไปไล่ไล่ดูนะนะ
กลายเป็นว่าเพจนี้โพสต์บ่อย ครับ

คือพอจะยุติเพจพอจะไปต่อไม่ได้

ให้กำลังใจนะเดี๋ยวพวกเราช่วยกันบริจาค

แล้วทีนี้สักพักหนึ่งก็จะยุติเพจอีกแล้ว

เขาก็บอกว่าที่เขาโพสต์บ่อยเพราะว่าเพจเขา

คุณคุณมาโพสต์รับบริจาค

แบบเปิดเผยยอดเงินให้ได้รู้เลยล่ะ
รายรับรายจ่ายเป็นยังไง
เออคือแบบนี้มันจะต้องทำให้โปร่งใส
แล้วทางเพจเกลียนอ่อนละมุนสามเนี่ยนะแฉเลยค่ะ
ไล่เรียงข้อมูลบอกว่าเจ้าของเพจดูสิเขาแคปมาหมดเลยเห็นไหม

แล้วก็มีการบอกด้วยนะคุณถ้าเกิดว่าคุณจะแบบท้อแท้ทุกๆสองวัน
แบบนี้ต้องไปพบจิตแพทย์แล้วนะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกด้วยนะว่าเจ้าของเพจที่เปิดรับบริจาคเนี่ย
จริงก็ร่ำรวยใช้ชีวิตหรูหรามีธุรกิจร้านอาหารหรูอยู่ที่ประจวบ
แล้วเงินที่ไปเปิดร้านเนี่ยเอ๊ะมันเกี่ยวกับเงินบริจาค
ที่คนเขาตั้งใจจะบริจาคช่วยหมาหรือเปล่า
อันนี้เป็นสิ่งที่คนตั้งข้อสังเกตนะเอาจริงค่ะ

คุณดิวอริสราเขาก็มีการออกมาโพสต์ชี้แจงด้วยนะ
บอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นดิวไม่รู้เรื่องหรอก
เรื่องจริงเท็จเป็นยังไงเพราะว่าดิวเองตอนบริจาคอะ
ก็ไม่ได้ตรวจสอบและดิวก็คงจะไม่ตรวจสอบแล้วแหละ
เพราะว่าดิวจิตบริสุทธิ์ตั้งใจที่จะช่วยเหลือน้องหมา
ส่วนคนอื่นที่ร่วมบริจาคเรามีความตั้งใจเดียวกัน
คือจะช่วยเหลือน้องหมาใครจะเอาเงินไปใช้ทำอะไรเนี่ย
กรรมมันมีจริงนะแล้วก็ตามทันตามเร็วด้วย
อันนี้คือสิ่งที่คุณดิวชี้แจงนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเรานะไปที่สถานที่เลี้ยงหมาป่วย
ที่สัตหีบชนบุรี เราไปดูคุณผู้ชมดูสิ
ตรงนี้มันเป็นมันเป็นที่ดินเช่าอะ
ขนาดก็พื้นที่ก็กว้างพอสมควรนะคะประมาณสองไร่
ไปคุยกับหัวหน้าคนดูแลสัตว์บอกว่าตรงนี้นะ

นักธุรกิจผู้หญิงเนี่ยจ้างมาให้มาดูแลหมาสองร้อยห้าสิบตัว
เราก็เลยพยายามถามพวกค่าใช้จ่ายต่อเดือนไง
ว่าค่าใช้จ่ายมันเป็นยังไงนี่ลิสต์มาให้ดูเลย
คือถ้าเกิดเป็นน้องหมาป่วยเก้าสิบตัว
น้องหมาปกติเนี่ยคือก็มีอยู่นะคะรวมทั้งหมดแล้วสองร้อยตัว
ส่วนอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายค่าอาหารเม็ดเดือนเดือนหนึ่งแปดสิบกระสอบ สี่หมื่น บาท
ค่าอาหารเหลวน้องหมาป่วยเขาต้องทานอาหารเหลวไง
สิบหกรัง เก้าพันหกร้อย บาทครับ
แล้วค่ารักษาสัตว์ป่วยอีกนะคุณเดือนนึงเนี่ยสามแสนถึงสี่แสนเลยนะ
แล้วไหนจะค่าจ้างพนักงานอีกเก้าคนให้มาดูแลคนละหมื่นสอง
รวมแล้วก็เป็นแสนกว่าบาทอะทีนี้ค่ะนักข่าวได้คุยกับ
ทางสถานที่เลี้ยงหมาป่วยแล้วเรายังไม่หยุดค่ะ ไปที่โรงพยาบาลสัตว์สัตหีบด้วย เพราะว่ามีคนถามไปทาง Facebook ของโรงพยาบาลเยอะ เบื้องต้นทาง Facebook โรงพยาบาลก็ชี้แจงเป็นข้อๆ ครับ
แต่นักข่าวของเราไปไปเจอกับนายสัตวแพทย์สราวุธเขียวดีที่ดูแลหมาป่วยมะเร็งนี่แหละค่ะ ก็บอกแบบนี้นะว่าเจ้าของเพจเนี่ยจะ
หมามารักษาทุกวันเลยส่วนใหญ่มันจะเป็นเคสต่อเนื่อง
ต้องทำคีโมต้องทำแผลแล้วค่ารักษาเฉลี่ยเดือนละแสน
คือคุณหมอยืนยันว่ารักษาจริงเราก็พยายามถามแหละ
แล้วเขามีการจ่ายตังค์เป็นยังไง

คำว่าบริจาคดีไหมเนี่ยหมอก็หมอก็พูดยาก
หมอก็บอกว่าหมอก็บอกว่าก็คิดก็ลองศึกษาดูแล้วกัน
แต่ถ้าเขาเอามามารักษาเนี่ยกับหมอเนี่ยคือการรักษาจริง
มีการรักษาคืออันนี้เราบอกได้ว่ารักษาจริง
แต่ว่ายอดเงินที่เขาติดก็ติดเท่านี้
หมอก็อธิบายให้ฟังมันก็คือเท่านี้จริงๆ
ค่าไอ้ค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟก็ให้เขาแจกแจง
ก็บอกว่าให้เขาแจกแจงในส่วนของหมอหมอก็แจกแจงให้
นี่ไงคะคือคุณหมออธิบาย
คือจริงแล้วเนี่ยแต่ละวันเนี่ยเขารับเคสน้องหมาเนี่ย
กรณีจากเพจนี้นะประมาณ สามถึงสี่ ตัว

เขาจะทำบินให้เป็นรายวันตามเคสที่มารักษา
แล้วทางเพจเนี่ยเขาจะจ่ายทุกกลางเดือนกับปลายเดือน

ทำบัญชีค้างไว้ก็จะทยอยเคลียร์ให้มันครบ
อืมอ่าทีนี้ทางฝั่งเจ้าของเพจบ้างล่ะคุณ

ทำไมเจ้าของเพจขับรถหรูแต่งตัวไปเที่ยวสนุกสนานอยู่

เงินเอาไปใช้จริงหรือเปล่า

เขาบอกว่าคุณหนูนานะคะคุณหนูนากิ่งวราพร
สาราประทีปบอกว่าตอนนี้จิตใจย่ำแย่มาก
แล้วที่ไปโพสต์ว่าขอยุติเพจไปต่อไม่ไหวแล้ว
มันสิ้นหวังจริงๆรายรับของเพจมันติดลบ ก็ไม่สามารถที่จะทิ้งหมาแมวเนี่ยสองร้อยกว่าชีวิตได้แต่ยืนยันนะว่าที่เห็นเธอใช้ชีวิตอยู่แบบนี้เธอไม่เคยเอาเงินบริจาคให้น้องหมาน้องแมวเนี่ย ครับ

กำลังจะให้ทนายความรวบรวมข้อมูล

ก็ยืนยันนะว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือน
ปัจจุบันมีรายรับจากเงินบริจาคเฉลี่ย

ส่วนค่าใช้จ่ายเช่นค่ารักษา

ค่าน้ำมันรับเคสหมาไปโรงพยาบาลอีก สี่ห้า

วมแล้วก็ห้าแสนบาทพอดีมันก็เลยศูนย์กับศูนย์

แล้วคุณคิดดูสิยอดบริจาคมันไม่ได้เป็นห้าแสนห้าแสนทุกเดือนไง

เงินติดบัญชีของเพจเนี่ยเหลืออยู่สองหมื่นกว่าบาทเอง
เธอบอกว่าตอนนี้เธออยากจะปิดเพจแต่ทำใจไม่ได้
หมาแมวที่อยู่ในความดูแลสองร้อยชีวิต
แต่ว่าเรื่องนี้นายกเทศมนตรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

คือเขาบอกว่ามันสถานที่ตรงนี้ไม่ได้มีการขออนุญาต
แล้วมันผิดถือว่าผิดเทศบัญญัติกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
เดี๋ยวต้องประสานแหละให้เอาเอกสารหลักฐาน
แล้วก็เรื่องของการรับบริจาคมาชี้แจงกับเทศบาล
วันจันทร์ค่ะจันทร์หน้านี้เดี๋ยวเขาจะชี้แจงกัน
แล้วก็หาข้อสรุปในเรื่องนี้กันด้วยนะคะ
เรื่องนี้มีหลายประเด็นนะดราม่ากับเจ้าของเพจคือคุณหนูนาเองแล้วก็เรื่องของสารที่ที่ไม่ได้ขออนุญาต
เรื่องของรายรับรายจ่ายที่ใช้ยังไงบ้างนะฮะก็ต้องแจงกันให้ถ้วนถี่แหละ
เพราะคนไทยใจบุญก็อยากบริจาคไปก็อยากให้ไปช่วยเหลือชีวิตหมาแมวจริงนะฮะ